คุณผู้ชมคะการไฟฟ้านครหลวงก็ได้ดำเนินธุรกิจ
ด้วยการให้บริการประชาชนด้วยดีมาโดยตลอด
แต่ว่าอีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่ต้องคำนึงถึงนะคะ
ก็คือเรื่องของการพัฒนาด้านองค์กรค่ะ
ล่าสุดได้รับมาตรฐานฉบับปรับปรุง
ถือว่าเป็นมาตรฐานสากลที่องค์กรธุรกิจทั่วโลก

ไปติดตามเรื่องนี้พร้อมกันจากรายงานค่ะ
การไฟฟ้านครหลวงได้ดำเนินธุรกิจ
จำหน่ายพลังงานไฟฟ้าที่มีคุณภาพ
และได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
จนสามารถขยายจำนวนหน่วยงานที่ได้รับรองมาตรฐาน

การไฟฟ้านครหลวงได้รับมาตรฐานฉบับปรับปรุงล่าสุดก็คือ
ซึ่งเป็นมาตรฐานสากลที่องค์กรธุรกิจทั่วโลกให้ความสำคัญ
โดยหน่วยงานภายในของการไฟฟ้านครหลวง
ที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ประกอบด้วย
การไฟฟ้านครหลวงเขตต่างจำนวน สิบแปด เขต

รวมทั้งสิ้น ยี่สิบ หน่วยงาน

การให้บริการทุกประเภทของกรฟน.
ตั้งแต่การให้บริการสำหรับยื่นขอใช้ไฟฟ้า

ตลอดจนการดำเนินงานด้านระบบจำหน่ายสายอากาศ
และสายใต้ดินพื้นที่ต่างๆของกรุงเทพมหานคร

รองผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงเปิดเผยว่า
ยังใช้มาตรฐานอื่นมาเป็นเครื่องมือบริหารจัดการขององค์กรอีก
เช่น มาตรฐานมอก.
โดยทุกอย่างที่กรฟนพัฒนา
ก็เพื่อประชาชนจะได้รับความสะดวกสบาย
และบริการที่รวดเร็ว